ผู้หญิงอายุสามสิบปีไปเล่นน้ำสงการแหละ แล้วไปเดิน ค่ะ
เดินคงจะเล่นน้ำเพลิน เดินตกท่อ แล้วตกลงไปขนาดนี้เอาออกไม่ได้อะ อ๋อ เอ้า
ถ้าขาน้ำแข็งไปติดนะนะครับไม่ต้องเอาผ้าปิดนะ
เอาค้อนปอนทุบไปอย่างนั้นเลยน้ำแข็งเป็นคนใจแข็ง

ไม่ไหว คือหวัดเสียวก็เลยต้องเอาเอาเสื้อมาคุมปิดหน้าพี่ผู้หญิงเขาหน่อย
ครับโอ้โหเดินไปอีท่าไหนพี่กู้ชีพกับชาวบ้านช่วยเหลือผู้หญิงอายุสามสิบ
คนนี้เดินตกฝาท่อระบายน้ำริมถนนหน้าปั๊มน้ำมันเขตเทศบาลตะบนเรนู
อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมครับขณะเล่นน้ำสงการอยู่ขาขวาติด
ดึงออกไม่ได้มันพอดีมันหนีบมันโอ้นี่แหละครับต้องใช้ค้อนปอนมา
ค่อยทุบฝาท่อคอนกรีตเป็นชั่วโมง ช่วยเหลือเขาไม่ได้
ชาวบ้านก็เฮ่พี่เขาก็เฮ่เจ็บไหมเจ็บเล็กน้อยครับ
คุณผู้ชมครับเจ็บเจ็บเล็กน้อย
คือพี่เขาเล่าบอกว่าเดินมาเล่นน้ำสงกราน

คือไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะ
ผมดูข่าวมากเกี่ยวกับท่อท่อนะ

ถลอกนิดหน่อยด้วยนะ โอ้เอาเอาเอาเอาแต่คงเดี๋ยวเดี๋ยว

ว่าพรุ่งนี้ช้ำอาจจะเขียวล่ะ
นะครับเอาทายาเดี๋ยวหายหายเร็วๆครับ ค่ะ